ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพอใคร
กใหม่ นครปฐม น้องยังกลุ้มกลืนฝืนใจค
ม สุดระทมแสนทรมา
เป็นไงครับคุณหน่อย ได้รับเสียงเชียร์จากคุณผู้ชม
ในห้องส่งและคิดว่าทางบ้านด้วยนะครับ ทำไมบอกว่าออกทีวีครั้งแรกนึกว่ามีรายการ
ประจำอยู่ทางไทยรัฐทีวีนะคะเนี่ย

สำเนียงเสียงดีทีเดียว นะฮะดีเลยค่ะ
เวลาไปฝึกร้องเนี่ยฝึกร้องแถวไหนฮะ
ลูกทุ่งแล้วเราอยู่กับท้องนาอยู่กับคันนาเนี่ย
มันเข้ากัน มันมีความสุขบางอย่างที่บางทีคนกรุงเทพอาจจะ ไม่เข้าใจไม่รู้ ถ้าเพลงนี้ถูกต้องทั้งหมดนะครับคุณหน่อยจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งล้านบาทนั่นนั่นต้องเป็นเพลงที่สิบ มันมีความสุขนะ ไม่รู้ เอาไม่ใช่หนึ่งล้านเหรอคะ
ค่ะ นะอยากให้เหมือนกันถ้าทำได้อยู่กับผมเนี่ยให้ได้สามวันขึ้นไปเนี่ย ได้ล้าน หนึ่งแน่นอน เอาละแต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อน มาดูกันครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณหน่อยร้องไปแล้วคุณหน่อยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ รับรอง ได้ แน่ ค่ะ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ คุณหน่อย ร้อง

ยินดีค่ะ
ร้องได้จริงครับร้องไม่ผิดเลย

แม่นี่เฮลจริง ครับ นะแม่คะ ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วจ้ะหนึ่งหมื่ นหนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาท ตอนแรกเหมือนเก็บอาการไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นนะ

เมื่อกี้เนี่ยเขามากอดผมเองนะคุณแม่ คุณแม่

อะ ฮะ ตอบไปแล้วก็ต้อง

ให้แน่คุณแม่ถ้าร้องได้ถูกอีกเก้าเพลงเองแม่ให้ล้านหนึ่งเลย
แต่ชอบจังเลยอะกุ้ยกุ้ย

กิ้วหน้าไม่อาย

ค่ะ ดีค่ะคุณแม่อย่างนี้แหละเยี่ยมเลย

มาอีกเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวปิดรายการก่อน
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าให้แม่มาใหม่
จะได้เป็นการมากรุงเทพครั้งที่สอง
ไม่มาแล้วได้เงินล้านแล้ว โอ้ย

ลิ้นไม่มีกระดูก ลิ้นไม่มีกระดูก ไม่มี

แต่วันนี้ยังไม่ให้ให้หมื่นเดียวก่อน

ต้องกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าคุณผู้ชม
มาดูความน่ารักของคนชัยนาธ

กลับมาเชียร์คุณหน่อยกันต่อนะครับ
ดูสิว่าเธอจะได้เงินเอาไป

ไม่รู้จะผ่านฝนนี้ไปได้หรือเปล่า

สู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ค่ะ

โอ้โหปลาร้าคุมเลย ไก่

นี่รอบที่แล้วว่ามีไก่งวงอยู่ตวงเนาะตัวผู้
กระต๊อกกระต๊อกตามหา

อีหนูอาต้องการคนแก้วเสียงมึงเนี่ย

เราจะไปที่ไหนดี

มีคน มอง

ฮ่า

หนึ่ง สองมือ
ลงที่ตรงเนื้ออาจ